ดูประเด็นของคุณสันทนะกับกองสลากพัดกันบ้างคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยกองสลากพัดนะคะยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุด
ทั้งที่ไม่มีอำนาจนะคะเรียกค่าเสียหายถึงหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ
นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตผู้บริหารกองสลากพลัส
วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงค่ะเดินหน้าดำเนินคดีกับนายสันทนประยูรรัตน์อดีต
ข้าราชการตำรวจในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานกล่าวพาดพิงว่าธุรกิจของเขาเกี่ยวยงกับการกระทำผิดกฎหมาย
จนเกิดผลกระทบต่อภาพรวมธุรกิจแล้วยืนยันฟ้องค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
น็อตบอกว่าช่วงที่มีการตรวจสอบธุรกิจสลากออนไลน์อย่างเข้มข้น
กองสลากพลัสเคยถูกตรวจสอบเหมือนกัน
จนกระทั่งนายสันทนาปรากฏตัวเข้ามาพร้อมกลุ่มชายชะกันประมาณ สี่ห้า คนแจ้งขอพูดคุย

หลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจของเขาถูกนายสันทนพาดพิงบ่อยครั้ง

ตนเองพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานตรวจสอบการทำธุรกิจ
แต่ย้ำว่าในสันทนะเป็นแค่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบค่ะ
ที่เขาพูดว่าผมค้ายาและทำหวย
ตอนนี้นะเรามีสำนวนคดีที่ค้างอยู่กับสันทนะเนี่ยที่สอนอทองหล่อนะฮะ

เพื่อเป็นหลักฐานว่าเข้ามาตรวจสอบผม
สันทนะเป็นแค่คนธรรมดาเหมือนผมเหมือนนักข่าว
ไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบใครนะฮะ
ในการเข้าไปตรวจสอบบุคคลอื่นเนี่ย
จะต้องเป็นเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ช่วงเวลาเดียวกันกับที่แถลงข่าวนี่แหละค่ะที่สอนอทองหล่อ
นายสันทนาก็ไปเหมือนกันค่ะ
ไปติดตามการสอบสวนคดีกองสลากพัด
ที่ได้มีการแจ้งความเอาไว้กรณีความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะคะ
นายสันทนะเนี่ยก็ได้พูดถึงกรณีที่กองสลากพลัส
จ่อฟ้อง หนึ่งร้อย ล้าน ยืนยันบอกตนเองมีสิทธิ์ตรวจสอบ
ส่วนมูลค่าการฟ้องร้องนั้นตนเองไม่หนักใจค่ะ
ผมก็บอกทุกคนเนี่ย ผมก็มีภาพ ผมเข้าไปออฟฟิศเขานะ ตั้งแต่เป็นกอง
ผมก็ได้บอกทุกท่านแล้วเนี่ยก็นั่งคุยกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมก็เนี่ยผมก็ เนี่ยผม
ถ้าธุรกิจคุณดีอย่างที่คุณพูดจริง
นะคุณมีรายได้ต่อปีนะวันนี้คุณบอกแล้วหลายพันล้านเนี่ย
ช่วยหน่อยเถอะนะช่วยอะไรช่วยประเทศชาติ
ช่วยไปจ่ายภาษีที่กรมสรรพากรให้ครบทุกบาททุกสตางค์
คือถ้านับไปนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ นะคะครั้งแรกก็คือ ครับ
คุณชูวิทย์ฟ้องกรณีพาดพิงธุรกิจโรงแรมใช่ไหมคะร้อยล้าน
วันนี้คุณน็อตกองสลากพลัสก็ฟ้องร้อยล้านเหมือนกันค่ะ